แต่ว่าเบรกนี้ไปดูที่เรื่องของความเศร้ากันหน่อย
หนุ่มต่างชาติคนหนึ่งจากอังกฤษมาเขาดาวน์ที่เมืองไทย
พัทยากับกลุ่มเพื่อนแล้วก็แฟนเขา
ก็จุดผู้พอผ่านปีใหม่ไปเอ๊ะทำไมผู้ที่ซื้อมาจุดมันไม่ติด
มันไม่ขึ้นไปเดินย้อนกลับไปดูเอาหน้าชะโงกดูสักพักตู้ม
ระเบิดใส่ร่างโอ้โหเละเลยอะคุณ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะ กลายเป็นเหตุสลดไปเลยเนอะ
แทนที่ปีใหม่ข้ามมาทุกคนจะมีความสุขนะกลายเป็นค่ะ
นะฮะเนี่ยก็พอเกิดเหตุการณ์มาก็จะมีเจ้าที่นะ
คคาเรนอายุห้าสิบปีเป็นคนอังกฤษ

จนเป็นแผลขนาดใหญ่เวอะวะเลือดไหลเต็มพื้น
ต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่สยดสยองมากคุณผู้ชม
นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามยื้อชีวิตอยู่
แต่ว่านายแกรี่นั้นทนพิษบัตรแผลไม่ไหวก็เสียชีวิตนะครับ
ก็มีภรรยากับกลุ่มเพื่อนยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจกับเหตุการณ์นี้คือ
ผ่านปีใหม่มาต้องมาสูญเสียคนรักไป
ในเหตุการณ์นี้แล้วก็ที่เมืองไทยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งเองคุณผู้ชม
ที่หน้าบาร์แห่งหนึ่งในซอยเรียบชายหาดพัทยาสิบสามทับ
ตะบนหนองปลืออำเภอบาลมุงชนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีพลุขนาดใหญ่ถูกจุดแล้ว
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ไปดูอีกหนึ่งคลิปไปดูคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้

นี่ ควันฟุ้งชนะ

ทำให้นักท่องเที่ยวเขาแตกตื่นมากเลย
แต่ก็เข้าใจว่าตอนแรกนึกว่าเป็น หม้อแปลงไฟระเบิด
เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยมันคือเลยเที่ยงคืนไปแล้ว

นะฮะอันนี้คือคลิปเหตุการณ์เดียวกันแต่เป็นอีกมุมหนึ่งที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเลยเที่ยงคืนไปแล้ว
นายแกลลี่เอาผู้ขึ้นไปจุดนะซื้อมาจุดเองเพื่อเป็นการฉลองปีใหม่
แล้วเขาบอกว่าต้องการจะให้ชีวิตเขารุ่งเรืองโชดช่วงเหมือนพลุอะไรแบบนี้นะ
พอจุดผู้ผ่านไป สองสาม นาที คนที่เล่าเขาบอกว่าพลุมันไม่ทำงาน
ผู้ตายเองก็เลยเดินเข้าไปแล้วตอนเดินเข้าไปเนี่ยดันไปก้มหน้าดู
คือชะโงกดูไงว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไร
แล้วจังหวะที่ชะโงกหน้าดูผู้มันกลับระเบิดพอดี

พุ่งใส่หน้าใส่ตัวพอดีเต็มเต็มฮะ
สุดท้ายเขาล้มแน่นิ่งไปหมดสติไป
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้อีกมุมหนึ่งนะฮะ

ตำรวจก็เลยต้องส่งศพไปชนสูตรที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อยืนยันสาเหตุการตายต่อไป

คุณผู้ชมระวังเรื่องของการจุดพลุ

ไว้เลยว่าถ้าจุดแล้วมันไม่ติด
อย่าเดินเข้าไปหยิบอย่าเดินเข้าไปชะโงกหน้าดูอย่าปล่อยไปเลย
ปล่อยไว้ตรงนั้นเลยจริงค่ะอย่าเด็ดขาด